ความเคลื่อนไหวของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นกันบ้างนะครับ
ล่าสุดเจ้าตัวนั้นมีการชั่งน้ำหนักล่วงหน้า
วันนะครับก่อนการชกตามกฎของสภามวยโลกครับ

เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยข่าวค่อนข้างจะเงียบไป
ตัวฝึกซ้อมค่อนข้างจะหนักแล้วก็อยากจะมีสมาธินะครับ
กับการชกในวันจริงศรีสะเกดครับช่างล่วงหน้าสามสิบวันนะครับ
ก็ตามกฎบอกว่าจะต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพิกัด
ซึ่งรุ่น๑๑๕ปอนด์นะครับถ้าขึ้นชั่งล่วงหน้าก่อนสามสิบวัน
จะต้องไม่เกิน๑๒๖ปอนด์ครับก็คือในรุ่นเฟเทอร์เวทนะครับ
พิกัดนั้นให้เกิดในแค่นั้นเจ้าแหลมก็ขึ้นชั่งครับ
ได้ ร้อยยี่สิบสี่จุดสาม ปอนด์เกินอยู่เกือบสิบปอนด์
ประมาณ สี่จุดห้า กิโลกรัมเท่านั้นนะครับเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือน
ก็ลดได้น่าจะสบายอยู่แล้วส่วนเอสตาด้าครับ
ผู้ท้าชิงก็ไม่มีปัญหานะครับทำน้ำหนักได้ตามเกณฑ์เช่นเดียวกัน
ทั้งคู่จะเปิดศึกภาคสองกันนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนี้
ตามเวลาไทยก็คือช่วงสายนะครับที่สังเวียนอิงเกอร์วูด
ในสุดสัปดาห์นี้โฟกัสมาเลยครับวันแชมเป็นชิปที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เชียร์สองนักมวยไทยครับก็คือยอดแสนไกลนะครับ
ล้างตากับแอดดิซาเวอร์คู่ปรับเก่าชาวเนเทอร์แลนด์ในศึกซูเปอร์ซีรีส์คิกบ็อกซิ่งนะครับ
จากฝรั่งเศสในรุ่นฟลายเวทซูเปอร์ซีรีส์มวยไทย
แล้วก็จะมีการชิงแชมป์โลกอีกสี่รุ่นนะครับ
บางคนก็ล้างตากันบางคนก็เป็นการชิงแชมป์ข้ามรุ่นนะครับ
ทางวันเนี่ยเซ็นสัญญามาติดตามดูกันได้นะครับ
วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้
ถ่ายท่อสดสองช่วงเลยนะครับ

ดูกันยาวเลยนะครับหลายต่อหลายคู่จริง